ตลิ่งชันครับติดตามคดีถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้
ถ่ายคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับใช้ในการแบล็คเมลนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับมีลูกติดสองคน
คบกันช่วงแรกเป็นคนดีมากเลยดูแลเอาใจใส่ครับและขณะมีเพศสัมพันธ์
ฝ่ายชายแอบถ่ายคลิปตัวเองไม่รู้ตัวครับเพราะว่ามีอาการมืนเมาพอรู้ก็ลบคลิป
จากนั้นฝ่ายชายเริ่มเปลี่ยนไป นะฮะเริ่มเปลี่ยนไปยังไงครับทำร้ายร่างกายครับ อืม
เอาหมวกกันน็อกฟาดหน้า เตะต่อยทุบตีหลายต่อหลายครั้งเพราะไม่พอใจที่ตนนั้นไม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยครับ ค่ะ
ฝ่ายชายครับส่งข้อความมาข่มขู่บอกให้ไปหานะฮะ หากไม่ไปเนี่ยจะเอาคลิปลับไปปล่อยซึ่งมีการกู้คลิปมา
ก็เลยยอมไปหาครับก็ถูกข่มขืนและทำร้ายจับขังเอาไว้ไม่ให้ไปทำงานอีกล่าสุดนี่นะครับสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาตอนนั้นโดนทำร้ายหนักมากครับในข่าวบอกว่าแขนเกือบหัก
พยายามจะข่มขืนอีกจับขังเอาไว้จึงตัดสินใจนะครับใช้ขวดเนี่ยตีหัวตัวเองจนบาดเจ็บนะเขาถึงยอมปล่อยตัวสุดท้ายครับเขาไปปล่อยคลิปในกลุ่ม
ข่มขู่หนูว่าเขาอะ จะไป จะจะจะทำร้ายลูกหนู
ซึ่งลูกหนูเจ็ดขวบหนูเป็นแม่คนนะคะ
ถ้าหนูไม่ออกมาปกป้องลูกหนูไม่ยืนหยัดตรงนี้
หนูหนูเป็นแม่คนสัญชาติยานความเป็นแม่ยังไง
ก็ต้องทำให้ลูกปลอดภัย
แล้วมีการพูดบอกว่าถ้าไม่ถอน จะสังหารเขาทั้งครอบครัว

แม่มันสะใจความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าแหมไอ้นี่มันต้องเจอผมอะ
มันบอกว่ามันเนี่ยนามสกุลดังนามสกุลใหญ่
ให้ตำรวจที่สอนอเนี่ยเห็น ก็ไม่กล้าจับมันแล้ว
เนี่ยครับไอ้ข้อความเยาะเย้ยว่าสะใจเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ก่อนหน้านี้ครับบอกด้วยนะมีตำรวจปล่อยคลิปเมียตัวเองยังรอดเลย
จำได้ไหมเราเคยนำเสนอในรายการเรานะใช่ไหมต้องการให้ตนอับอาย
เนี่ยผู้หญิงบอกนะครับว่า ใช่ขู่ด้วยนะครับ เยอะเย้ยนะ
บอกว่าถ้าไม่ถอนแจ้งความเนี่ยจะมาล้างแค้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ ผู้กำกับสนตลิ่งชันบอกว่า
คดีทำร้ายร่างกายสอบปากคำและผลตรวจร่างกายแล้วเนี่ยนะฮะ
การที่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่านามสกุลใหญ่นั้น
ไม่มีผลต่อรูปคดีนะครับผู้เสียหายบอกว่า
ผู้ต้องหาได้นำคลิปไปขายครับตำรวจจะสอบปากคำดูกฎหมายด้วยนะครับ
ว่าเข้าข่ายไหมเรื่องของการค้ามนุษย์นะฮะแหมสงสัยจะไม่ได้ดูข่าวนะครับ
นามสกุลดังนี้ก็ติดคุกกันเต็มไปหมดนะครับ ดูข่าวไม่จบ